แล้ววันนี้นะก่อนที่จะไปดูวอเล็กบอลในช่วงเย็น
อะมีภาพที่เป็นสีสันของการแข่งขันมาให้ได้ดูกันด้วย
เพราะว่าเวลาเขาตีกันโอ้โหมันเข้มข้นมาก
ยิ่งโดยเฉพาะในเกมที่เจอกับญี่ปุ่น

กับญี่ปุ่นนี่คนดูกันเยอะมากเลยนะครับ

โอ้โฮ

งอยากพิงไฟใจ

ญี่ปุ่นนะก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเหมือนกัน